นอกจากบ้านเราจะเป็นเมืองพุธแล้ว

ต้องบอกว่าประเทศไทยเนี่ยยินดีแล้วก็ภูมิใจจริงในการต้อนรับนักท่องเที่ยวแต่
แต่ก็อยากที่จะมาขอเตือนด้วยนะคะ
เพราะว่ามีนักท่องเที่ยวหลายคนแล้วที่ต้องมาเสียชีวิตที่ประเทศไทย

คือมีนักท่องเที่ยวชาวเช็คคุณผู้ชมเขาไปเซลฟี่คือบรรยากาศมันสวยที่สุราธานีนะคะ
ถ่ายรูปเซลฟี่บนโขดหินแต่ว่ามันลื่นนะคะแล้วมันก็อันตราย
เขาก็เลยพลัดตกลงไปสุดท้ายศีรษะกระแทกก้อนหินจนเสียชีวิตนะคะ
ผู้ตายก็คือนายอีซี่บาตาวัยสามสิบห้าปีเป็นชาวเช็คค่ะ
พลัดตกลงมาจากหน้าผาน้ำตกบางขุนศรีในตำบลแม่น้ำอำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ตำรวจพร้อมกับอาสาสมัครกู้ชีพเทศบาลนครเกาะสมุยก็เข้าไปตรวจสอบ
เบื้องต้นพบว่าศีรษะของนายอีซี่เนี่ยได้รับการกระแทกทำให้คอหักแล้วก็เสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องนำร่างผู้เสียชีวิตขึ้นมาจากน้ำตกชั้นล่าง ซึ่งค่อนข้างสูงชันค่ะ
ใช้เวลานานถึงกว่าสามชั่วโมงถึงจะสามารถนำศพขึ้นมาได้
นายพรชัยทรัพย์ประเสริฐอาสาสมัครกู้ชีพเทศบาลนครเกาะสมุยเล่าให้ฟังบอกว่า
สอบถามเพื่อนสาวของผู้ตาย ก็รู้ว่านายอีซี่เนี่ยเดินทางมากับกลุ่มเพื่อนชาวต่างชาติทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงรวมกัน แปด คน
มาท่องเที่ยวที่น้ำตกบางขุนศรีจังหวะที่เกิดเหตุค่ะ
นายอีซี่เดินออกไปยืนที่บริเวณหน้าผาของน้ำตกเพื่อต้องการให้เพื่อนๆถ่ายรูปให้
แต่คือมันลื่นนะคะเขาก็เลยพลัดตกลงไปยังชั้นล่างของน้ำตก
ความสูงเนี่ยประมาณ สามสิบ เมตร ศีรษะไปกระแทกกับก้อนหินด้านล่างอย่างรุนแรงก็เลยเสียชีวิตนะคะ
สำหรับที่น้ำตกบางขุนศรีแห่งนี้เคยเกิดอุบัติเหตุแบบนี้กับนักท่องเที่ยวมาแล้ว
สามรายด้วยกัน แล้วก็ยังมีอีกหลายรายที่ได้รับบาดเจ็บค่ะ
ชาวบ้านที่อยู่ใกล้น้ำตกแห่งนี้เขาก็เอาเชือกไปกั้นไว้นะ
แล้วก็เขียนป้ายห้ามไม่ให้นักท่องเที่ยวเดินเข้าไปยังบริเวณหน้าผาด้วย
แต่ว่าคือก็เข้าใจแหละก็อยากได้ภาพสวยก็อยากจะไปอยู่ในที่ที่มันเห็นวิวชัด
หลายคนก็อาจจะไม่ได้ดูป้ายหรือว่าอ่านแล้วคิดว่าอาจจะไม่เป็นไร
ก็เดินไปก็เลยมีเหตุสลดเกิดขึ้นแบบนี้นะคะ